ไปถึงสกรูปข่าวนี้นะคะขอเอาใจแฟนละครโดยตรงเลยค่ะ
เรารวบรวมแล้วก็คัดสรรนะคะดาราที่ยังสาวแต่ว่ารับบทแม่
แล้วก็ปังทุกเรื่องจริงคุณผู้ชมให้ดูหน้าจอนะคะ
ท่านที่คัดมาโอ้โหแต่ละคนเปิดไปช่องไหนเจอช่องนั้นนะคะ
คนแรกนะพี่ออนอนงปัญญานงนะคะ
แล้วก็พี่น้ำฝนสวงสุดาที่เรียกตัวเองว่าพี่สวงนะคะ
รวมไปถึงพี่หมวยอัญชนาหรือว่าหมวยชีวาสค่ะคุณผู้ชม
แต่ละคนเนี่ยค่ะหน้าจอนะคะรับบทแม่แสดงบทบาทชื่อเฉือนอารมณ์กันถึงพริกถึงขิงค่ะ
แต่ชีวิตจริงตัวจริงสวยปิ๊งเราชิดซ้ายไปเลยนี่คุณผู้ชมนะคะคนแรก
คนแรกนี่แหละค่ะพี่ออนอนงปัญญาวงศ์ค่ะ
ถึงแม้จะออกตัวนะคะว่าปีนี้พี่อายุห้าสิบปีแล้ว
แต่ความสวยสดงดงามของพี่ออนเนี่ยยืนหนึ่งเป็นนัมเบอร์วันจริงค่ะ
จอเล่นเป็นบทแม่มาหลายต่อหลายเรื่องนะคะ
ทั้งคุณแม่แสนดีคุณแม่ที่แอบร้ายเนี่ยแบบชุดไทยแบบไหนอย่างนี้ก็สวยมากนะคะ
แต่ชีวิตจริงพี่ออนเป็นคุณแม่ของลูกชายทั้งสองคนค่ะ
ก็คือน้องอองตองแล้วก็อองรีนั่นเองนี่หล่อด้วยนะ
ทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้สุดยอดนะคะ
พอกับผลงานการแสดงอัปเดตล่าสุด
ปีนี้จะได้ดูทั้งหมดสี่เรื่อง

เก็บแผ่นดินปมเสน่หาแล้วกำลังเปิดกล้องอีกสองเรื่องเรียกว่าปังไปเลยจ้า
ขยับมาที่นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กันบ้างนะคะ

พี่สวงเขาเรียกตัวเองว่าพี่สวงนะคะ

เดินเข้าสู่วงการนะคะบันเทิงอย่างเฉิดฉายเลย
แม้ตอนนี้จะอายุ สี่สิบห้า ปีแล้วแต่บอกเลยว่าพี่น้ำฝนตัวจริง

มีทั้งไลฟ์สไตล์การแต่งตัวเสื้อยืดกางเกงยีนนะคะ
โพสต์ภาพสดใสยังกับสาววัยรุ่นแน่
ส่วนบทบาทการแสดงนั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะเพราะอะไรรู้ไหม
ล่าสุดเนี่ยพี่ฝนเนี่ยเขาตีบทหม่อมพิกุลในละครสร้อยสบันงา
เขาบอกว่าตีบทเนี่ยแตกกระจุยกระจายกระเจิงไปเลย

ตอนเข้าฉากกับใบเฟิร์นที่พี่แจ๊คบอกนะ
โอ้โหแฟนละครเนี่ยอินมาก

ซึ่งเคล็ดลับความสวยของความปังของพี่ฝนนะ

พี่มีความเป็นธรรมชาติ

ทำไมตัวจริงเรากับตัวละครคนละแบบ

พอเป็นตัวเราก็ทำให้คนน้องที่ติดตามในไอจี
การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ชื่นชมมาก ผมหนามาก ที่สุดฟาร์มผมอะ จริง อิจฉาเขาเนาะไม่ธรรมดาจริง ๆ เลยนะคะ แต่ละคน
ปิดท้ายกับตำนานซุปเปอร์โมเดลเมืองไทยค่ะ
พี่หมวยอัศนาโด่งดังในชื่อหมวยชีวาสจำได้ไหม
นางแบบรุ่นราวคราวเดียวกับพี่อุ๋มอภาษิริค่ะ
บทบาทการเล่นเป็นแม่มาอย่างโชคโชนเลยนะครับ
ปีนี้เนี่ยบอกอายุคุณจะตกใจนะ
อายุห้าสิบแล้วแต่หน้ายังเฟี้ยวอยู่นะ
ยังเปรี้ยวอยู่ความสวยความปังของพี่หมวยก็คือไม่เคยลดน้อยถอยลงไปเลยคุณผู้ชม
โดดมารับบทเด่นในละครบ่วงใบบุญประชันกับพีชทองเจือไปเลยค่ะ

ก็เป็นคนง่ายเซอร์บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันก็ตามวาระโอกาสที่ไปนะคะ

จริงแล้วพอกลับมารับละครเนี่ย
รู้สึกว่าคือหลงรักอะ
เพราะว่าเราได้เล่นที่แบบ ใช่หลากหลายแล้ว ค่ะห้าสิบยังแจ๋วอะ นี่คือนั่งกันสามคนตะลึงพี่หมวยกันแบบสวยอะไรขนาดนั้น จริงๆ จะห้าสิบแล้วเราจะได้ขนาดนี้ไม่ได้ดูทั้งผิว
ทั้งแบบว่าหุ่นรูปร่าง ดูแลตัวเองกันต่อไปคุณผู้ชม ดูแลตัวเองดีมากทุกท่านเลยนะคะ